คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้นะคะ
คือมีคนร้ายบุกเข้าไปขโมยของในวัด

ค่ะ หลวงพี่เนี่ยไวมากนะ
คือแบบเป็นอดีตนักวิ่งหรือเปล่าไม่ทราบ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

คนโพสต์เนี่ยบอกว่าใส่สบงแล้วทรงวิ่งจับโจรขอให้หลวงพี่ปลอดภัยนะเจ้าคะ ตั้งแต่ติดกล้องวงจรปิดพระไม่เป็นอันจำวัดรอบนี้ขโมยมา
เจอกับหลวงพี่อดีตนักวิ่งเก่าก็ต้องเสียเหงื่อกันหน่อยนี่ค่ะโอ้โหดูดู
หลวงพี่พยายามแล้วจริงจริงดิฉันเห็น พยายามทำทุกทางแล้วจริงจริงแต่ ใช่แต่แต่
โจรก็ ไวอย่าง ที่คุณบอก เลยเนี่ย เนี่ยดักหน้า ดักหลังดักซ้ายดักขวา
หลอดซ้ายหลอดขวาหาช่องโหวเนี่ยหลอดไปหลอดกลับแล้วเนี่ย
เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือหลอกอะ โอ้โหมีแบบสับขาหลอกเบี่ยงตัวหลอก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แล้วปัญหาคือยังจับโจรไม่ได้เลยนะคะ
ก็มีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้นะคะ คลิปนี้ถูกโพสต์ไปคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
แน่นอนค่ะคนก็ตำหนิคนร้ายนะคะที่โอ้โหไปขโมยของในวัดเนี่ยนะ
ใจคุณทำด้วยอะไรนะคะไปก่อเหตุในวัดดึกดึกดื่นนะคะ
อีกมุมนึงเขาก็มองเป็นเรื่องแบบขำหน่อยว่าโอ้โหหลวงพี่ท่านก็วิ่งเร็วนะ
หลวงพี่ท่านก็พยายามนะโจรแบบมุดซ้ายมุดขวาอิงตัวซ้ายขวา
พี่ก็พยายามที่จะจับให้ได้แต่สุดท้ายโอ้ไอ้เจ้าโจรคนนี้มันไวจริงจริงนะคะ

ถ้าเจอโจรถ้าไม่ได้มีอาวงอาวุธอะไรช่วยกันจับได้ก็อาจจะช่วยกันจับ